ชาวใต้นี่ ต้องระวังเป็นพิเศษ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับจับตาเตือนภัยในวันนี้ยังคงเกาะติดสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับชาวใต้หลังจากนี้เป็นต้นไปครับอาจจะต้องระวังเรื่องฝนที่จะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนมีหลายพื้นที่หลายจุดเลยทีเดียวที่จะต้องเตรียมรับมือภัยทางธรรมชาติที่จะตามมาอย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องเลยครับว่าการเปลี่ยนแปลงในระยะนี้นั้นก็จะส่งผลต่อวิถีดำเนินชีวิตตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
เกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับภาพที่เราจะได้ชมกันภาพแรกนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวมาจากดีเปรสชันที่ก่อนหน้านี้เคลื่อนที่เข้าถล่มฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์นะครับว่าหย่อมนี้จะสลายตัวไปแล้วก็ไม่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยของเราแต่ว่าล่าสุดตอน

จะเคลื่อนที่เข้าปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับหลังจากนั้นช่วงเช้าจะปกคลุมในพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นครับช่วงสายๆต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำจะปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเน้นๆวันพุธครับจับตาเป็นพิเศษในช่วงตอนกลางของภาคเนี่ยนะครับอาจจะมีฝนตกหนักแล้วก็ตกยาวนานต่อเนื่องตลอดทั้งวันดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังฝนแล้วก็อันตรายที่จะตามมาโดยจากการคาด
พบว่าจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนสะสมเยอะที่สุดครับถ้าหากดูจากภาพนี้สีเขียวคือบริเวณที่มีฝนตกสะสมนะครับจะสังเกตว่าปกคลุมภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างส่วนจุดที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองคือคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักจนทำให้เกิดภัยอื่นๆตามมาได้จะอยู่ในทะเลนะครับแล้วก็ปก
ภาคใต้แล้วยังเหนี่ยวนำให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นก็จะเริ่มมีอากาศเย็นลมหนาวพัดมาเป็นระยะระยะนะครับ
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ